วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ มีการขีด สอง เส้น สอง ประเด็นด้วยกันครับ
ประเด็นแรกคือตำรวจมาเฟียซึ่งก็จะเห็นได้เป็นระยะระยะในการนำเสนอข่าวของสื่อสารมวลชน
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องขีดเส้นใต้ก็คือการทำงานของ กระทรวงกลาโหม ครับอืม
ซึ่งก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าการทำงานของกระทรวงกลาโหมจะต้องโปร่งใสนับจากนี้เป็นต้นไป
โดยเฉพาะการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าใช้งบประมาณจำนวนมาก
บางครั้งพันล้าน บางครั้งถึง หมื่นล้านเลยนะคะใช่ครับ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณกอล์ฟครับ

สองเรื่องอย่างที่ว่าเอาเรื่องแรกก่อนที่เกี่ยวกับตำรวจ
เรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
แล้วโยงมาถึงการปราบปรามตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลซะเอง
จำได้นะครับว่า รายชื่อตัวเลข ที่กองทัพบกส่งมาถึง
ตำรวจนั้นเนี่ยมีประมาณสองร้อยรายชื่อ
แต่ว่าไปร่อนตะแกรงดูปรากฏว่าที่เกี่ยวข้องจริงเนี่ย
มีประมาณหนึ่งร้อยรายชื่อ
ในหนึ่งร้อยรายชื่อนั้นขณะนี้พบตรบอกว่า
ได้สั่งย้ายออกนอกพื้นที่ออกไปแล้ว
คำถามก็คือว่าการลงโทษด้วยการสั่งย้ายอย่างเดียวนั้นเพียงพอไหม

พบตรพลตำรวจจักรทิพย์บอกว่าต้องตั้งกรรมการสอบด้วย
ถ้าแค่ย้ายเฉยกลับไปก็เหมือนเดิมอีกอันนี้ถูกต้องครับ
ต้องตั้งกรรมการสอบด้วย ตั้งกรรมการสอบถ้าพบว่าผิดจริงต้องเด็ดขาดครับ
ให้ออกก็ต้องให้ออก ติดคุกก็ต้องติดคุกต้องเอาจริงอย่างนั้นครับ
ถ้ารูปหน้าป่าจมูกเหมือนที่ผ่านมาไม่จบ วูบวูบวาบวาบเป็นไฟไหม้ฟาง
สักเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมอีก อย่าลืมนะครับระดับตำรวจที่ไป
มีตำแหน่งแห่งที่ในที่ต่างๆนั้นเนี่ยสังคมทราบดีครับว่า
แต่ละคนก็มีเส้นมีสาย ระบบอุปถัมภ์ก็ยังมีอยู่
คนนี้เป็นคนของผู้ใหญ่คนนั้นสารวัตรนี้เป็นคนของคนนั้น
ผู้กำกับนี้เป็นคนของคนโน้น ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
พอจะลงโทษขึ้นมาก็ก็มีปัญหา นี่ที่เขายังพูดกันไม่จบ
เรื่องย้ายผู้กำกับ หาดใหญ่ไงครับ มีคำสั่งย้ายในทำนองที่ว่า
เหมือนกับมีปัญหา แต่ว่าในตัวหนังสือบอกว่า
ย้ายไปปฏิบัติภารกิจพิเศษ พออีกสองวันต่อมาย้ายกลับไปที่เดิม
อ้างว่าภารกิจพิเศษที่ให้ไปปฏิบัติหน้าที่นั้น สำเร็จแล้วครับ
อย่างนี้ในวงการเขารู้กันว่ามีสองอย่าง หนึ่งได้ข้อมูลผิด
แล้วถึงไปย้ายเขา พอเช็คข้อมูลแล้ว ผิดย้ายกลับ
หรือเจอต่อ ย้ายไปแล้วปรากฏว่าผู้กำกับคนนี้เป็นคนของคนนั้นคนนี้
ย้ายกลับในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง
นี่ยกตัวอย่างนะครับ ฉะนั้นถ้ารูปหน้าป่าจมูกกันอย่างนี้
นี่ไม่ได้ว่าผู้กับหาดใหญ่ผิดนะครับถ้าในลักษณะอย่างนี้มันแก้ไม่ตก
มาก็คือว่าถ้าผู้บัญชาการตำรวจเอาจริง
แต่ระดับรองรองลงมา ไม่ขานรับไม่เอาจริงด้วยอันนี้แก้ไม่ได้
ระดับรองรองลงมาระดับผู้บัญชาการภาค
ลองไปตรวจสำรวจตรวจสอบข่าวดูสิครับเขาว่ายังไงกันบ้าง
กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งภาคกลางนี่แหละครับ
พลตำรวจโทชัยวัฒน์เกตวรชัย บอกว่ากำลังรวบรวมรายชื่ออยู่
ยังไม่สรุปว่ามีกี่คน กำลังรวบรวมรายชื่ออยู่
ถัดไป ภาคห้า ภาคห้านี่ตั้งอยู่เชียงใหม่
หลายจังหวัดในภาคเหนือพลตำรวจโทษธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์
บอกว่าได้รับรายชื่อแล้วแต่ยังเปิดเผยไม่ได้
อันนี้ก็แปลว่า ขานรับ
ภาคเจ็ดนครปฐมนั่นก็แรงใหญ่เรื่องผู้มีอิทธิพล
ผู้บัญชาการชื่อพลโรโตชาญเทพเสสเวช
บอกว่าสั่งย้ายระดับรองสารวัตรและระดับประทวนไปแล้วสี่
ไปที่ภาคแปด ภาคแปดนั้นตั้งอยู่ภูเก็ต
ที่นั่นก็มีเรื่องดีเยอะครับ
ผู้บัญชาการชื่อพลตำรวจโทเทศาสิริวาโท
บอกว่ายังไม่ได้รับรายชื่อ
เอาอีกแห่งหนึ่งอ้าวผู้บัญชาการภาคเก้า ภาคเก้าอยู่สงขลา
ผลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นพักดีบอกว่า
อยู่ระหว่างดำเนินการยังเปิดเผยรายชื่อไม่ได้
นี่ถ้าดูตามนี้ก็แปลว่าระดับผู้บัญชาการภาคทั่วประเทศ

นักข่าวไปถามผบว่าวิธีการย้ายออกอย่างนี้
จะทำให้ขาดกำลังพลในการทำหน้าที่ไหม

ท่านบอกว่าหากให้ผมเลือกระหว่างขาดแคลนกำลังพล
กับเลือกกับเลือกว่าจะเลือกกับเลือกความถูกต้อง

หากทำให้คนเดือดร้อนควรย้ายออกซะดีกว่า

ฉะนั้นวันนี้ต้องชักทงเชียร์พบตร.
แต่ว่าถ้าเกาให้ถูกที่คันอีกหน่อยทำยังไงครับ
ตำรวจระดับผู้มีอิทธิพลที่ถูกสั่งย้ายไปเนี่ย

ระดับสารวัตรระดับนายร้อยระวัดระดับจ่าระดับนายสิบ

ถ้าจะแก้ปัญหาได้เกาให้ถูกที่คัน
ระดับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต้องเลิกไปสุงสิงกับผู้มีอิทธิพล

ว่าถ้าระดับผู้บัญชาการ ไปสูงสิงไปกินกาแฟไปตีกอล์ฟออกรอบอยู่กับโรงเลื่อยที่ทำเลื่อย
ลงเลื่อยผิดกฎหมายตัดไม้ทำลายป่า

หรือถ้าผู้บัญชาการผู้การ ไปสนิทสนม
ไปไหนมาไหนอยู่กับ คนที่ชาวบ้านเขารู้ว่ารายเนี้ยอยู่เบื้องหลัง ค้าขายของหนีภาษี
และตำรวจระดับล่าง เขาจะกล้าใช้กฎหมายให้เด็ดขาดเหรอครับ
หรือระดับผู้บัญชาการ ระดับผู้การไปเกี่ยวข้องไปสนิทสนม
ไปนั่งกินกาแฟอยู่กับคนที่ทำธุรกิจสีเทา
ชาวบ้านก็รู้ว่าลายนี้แหละคุมบ่อนมีบ่อน
ลายนี้แหละมีสถานบันเทิง ค้าประเวณี
ถ้าเป็นอย่างนี้ยังแก้ไม่ตกวันหนึ่งก็ต้องกลับมาอีก

และสุดท้ายขึ้นมาก็ถูกย้ายถูกลงโทษแต่ระดับผู้
บัญชาการระดับผู้การ

ถ้าระดับผู้บัญชาการผู้การยังแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้
ยังไม่ใช้อำนาจเด็ดขาดในการที่จะดำเนินการกฎหมาย
อย่างตรงไปตรงมา เรื่องแก้ไขตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้
มีอิทธิพล ในระดับล่างๆนั้นจิ๊บจ้อยมากครับ วันหนึ่งก็กลับ
มาอีก วันหนึ่งก็มาเป็นปัญหาอีกเพราะว่าต้นตอยังอยู่ ตัว

ระดับผู้บัญชาการระดับผู้การยังไปสูงสิงเกี่ยวข้องกับเงิน
นอกกฎหมายอยู่ ถ้าอย่างนี้ไม่จบ ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า ระดับ
ใหญ่ ก็ไม่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล ระดับตำรวจล่างๆเขาไม่
เกี่ยวหรอกครับเขาเกี่ยวไม่ได้ ถ้านายเอาจริงเอาจังนี่เกี่ยว
ไม่ได้ฉะนั้นอยากเชียร์ให้ผบตรเกาให้ถูกที่คัน กล้าเอา
จริงกับผู้บัญชาการภาค กล้าเอาจริงกับระดับผู้การจังหวัดที่
ใหญ่ที่สุดในจังหวัดระดับตำรวจ ทำให้ลูกน้องเห็นว่า นายเรา
ไม่สูงสิงกับคนทำผิดกฎหมาย แค่นี้แหละครับ ถ้านายเราไม่
สูงสิงกับคนทำผิดกฎหมายเราเป็นลูกน้องจะไปหาเศษหา
เลยกับเขาใครจะไปกล้าครับ แก้ได้เยอะ ฉะนั้นจากนี้ไปคอย
ติดตามบทบาทของผบตรคุณจักรทิพย์ว่า จะเอาจริงเอาจังกับ
ระดับตำรวจชั้นผู้ใหญ่มากน้อยแค่ไหน ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งถือ
โครงการโครงการชื่ออะไรรู้ไหมฮะ กลาโหมโปร่งใส
ว่า เรื่องของกระทรวงกลาโหมเรื่องของกองทัพที่เข้าไปเกี่ยวข้อง กับอามิสสินบน ค่าคอมมิชชั่น ในเรื่องการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จัดซื้อเรือรบจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์จัดซื้อรถถัง สังคมไทย แคลงใจมานานแล้วครับเพราะข่าวที่ออกมาเป็นระยะระยะก็คือว่า ในกระบวนการจัดซื้อเหล่านี้ มี
ผลประโยชน์ มีผลประโยชน์ในระดับคนที่ตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ มีผลประโยชน์ของคนที่เป็นประธานอนุกรรมการคณะกรรมการเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อ
แล้วก็ทำให้เราซื้อของแพง เพราะว่าต้นทางเขาไปบวกค่าคอมมิชชั่นเข้าไปในสินค้าเขาแทนที่จะซื้อร้อยบาท เราอาจจะซื้อถึงร้อยห้าสิบบาท เพราะว่าเขาบวกไว้เรียบร้อยแล้ว
จะมุ่งเน้นให้ปลอดจากคอร์รัปชัน ท่านพูดหลายประโยคเมื่อวานนี้
เออฟังอย่างนี้แล้วต้องชักทงเชียวว่า
ถ้ารัฐบาลนี้เอาจริง รัฐมนตรีกลาโหม
ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีเอาจริง
ที่จะให้มีความโปร่งใสในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์
จัดซื้อรถถังจัดซื้อเครื่องบินจัดซื้ออะไรต่ออะไรในกองทัพเนี่ย

ฉะนั้นวันนี้ก็ชักธงเชียร์คนในเครื่องแบบสองเรื่อง
ทั้งตำรวจทั้งทหารครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ

ถ้าสมมุติว่ามีการชี้แจงข้อมูลแบบละเอียดเลยนะครับ
เว็บไซต์ต่างที่ประชาชนสามารถเข้าไปชมได้ก็น่าจะดีเหมือน
ยิ่งดีใหญ่เลยครับ จะได้ตรวจสอบได้ ค่ะ